ซึ่งเมื่อวานนี้หลายคนพูดถึงกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดสถานที่

โดนปรับเพราะว่านั่งประชุมแล้วไม่สวมหน้ากากอนามัย

ซึ่งจะบอกว่าเมื่อวานนี้นะก็มี
หลายเพจหลายเฟซบุ๊คหลายบุคคลออกมาโพสต์บอกว่า
โอ้โหนี่มันเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมของนายกจริงเลย
เหมือนกับว่าแบบตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เห็นว่าเนี่ย
กฎหมายเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ยกเว้นนะต่อให้เป็นนายกก็โดนเหมือนกัน
เป็นแผนอัญชันฉลาดของนายกรัฐมนตรีมากที่
แทร่งทำเป็นไม่ใส่เพื่อเชื่อดไก่ให้ลิงดู
แต่ตอนแรกเนี่ยภาพนี้ที่ออกมาเป็นดราม่าก่อนนะ
ใช่ แล้วทีนี้กลับไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกแล้ว
สรุปเป็นเรื่องแบบไหนลองฟังนายกพูดค่ะ
ถูกเปรียบเทียบปรับผมผมเห็นข่าวในโทรทัศน์
ในเฟซบุ๊คผมก็ไม่สบายใจผมก็ปรึกษาทางกฎหมายมา
ให้เข้ามาปรับผมก็ได้ปรับมาสิเขาก็จัดเจ้าที่มาปรับผมก็แค่นั้น
นะผมก็ยอมรับว่าผมบกพร่อง
ก็จบไปแล้วเรื่องอะไรจบก็จบไปแล้ว
ก็คือสรุปแล้วเป็นดราม่านายกก็เห็นก็ไม่สบายใจเลยปรึกษาทีมกฎหมาย
ก็โดนปรับกันไปตามระเบียบย้ำนะคะไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
ก็คือออกจากบ้านถ้าออกจากบ้านแล้วไม่สวมหน้ากากอนามัย
ครั้งแรก หกพัน ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครั้งที่สาม สองหมื่น บาทนะคะ
ซึ่งวันนี้นายกยังได้เปิดเผยด้วยนะคะว่า
สำหรับการประชุมในวันนี้ก็มีการออกมาตรการเพิ่มเติม
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดหารือมาตรการทางเศรษฐกิจด้วย
ถึงแม้จะสั่งปิดหลายพื้นที่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เยียวยา
นายกว่าแบบนี้นะคะก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเยียวยายังไง
ทุกอย่างก็จะถูกพิจารณาอย่างถี่ถ้วน
แล้วก็เป็นไปตามงบประมาณที่มีอยู่นะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ก็ถูกออกมา

ก็เป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ค่ะซึ่งเรื่องนี้นายกก็บอกนะคะว่า
ก็ให้กำลังใจนายอนุทินนะรวมถึงประหลัดกระทรวง
ด่านหน้าของรัฐบาลในการทำงานแก้ไขเรื่องนี้ นายกบอกว่าเคารพคุณหมอทุกคน
เคารพแพทย์ทุกคนแล้วก็อยากขอความร่วมมือจากกลุ่มแพทย์ต่าง
ให้เข้าใจในการบริหารด้วยอยากให้ส่งเสริมกันมากกว่าขัดแย้งนะคะ
ส่วนสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนงดเข้าไปปฏิบัติงานในธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคม
ก็คือไม่ให้เข้าไปทำข่าวนั่นเองก็เป็นการป้องกันนะ
ถือว่าเป็นมาตรการแต่หน่วยงานก็คือธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
เอามาดูสถานการณ์ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ก่อนนะคะเพิ่มขึ้น สองพัน สองพัน สองพัน ทุกวันเลย
วันนี้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ยอดผู้ป่วยสะสมยืนยัน ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด
แต่ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้คือสูงที่สุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะคะ
สิบห้าศพค่ะ ใช่ค่ะจนจนทำให้ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตรวมหนึ่งร้อยหกสิบสามศพนะคะ เยอะมากนะคะ
มันสั้นลงเสียชีวิตหลังจากทราบผลนะ
ประมาณหนึ่งถึงหกวันเพราะว่าเชื้อมันเข้าโจมตีปอดโดยตรง
และเกิดความเสียหายอย่างรวดเร็ว
โดยโฆษกสวบคระบุว่ากรทมเป็นพื้นที่ที่ติดเชื้อสูงสุดวันเดียวนะ
เอาเฉพาะพื้นที่กรุงเทพนะคะเก้าร้อยเก้าสิบสามราย
สะสมหนึ่งเมษายนที่ผ่านมารวมแล้วกว่าหนึ่งหมื่นรายแล้วค่ะ
การแพร่ระบาดที่หนักหน่วงในกรทมนี่เองทำให้กระทรวงสาธารณสุข
กลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการแบ่งพื้นที่ใหม่อีกครั้ง

แต่ก่อนมีแดงส้มเหลืองเขียว
ตอนนี้มีแดงกับส้มแต่ขอเพิ่มขอเพิ่มแดงเข้ม
มีความระวังสูงสุดเนี่ยนะคะปรับพื้นที่มากขึ้นสามสีนะคะ
ก็คือแดงเข้มที่เพิ่มเข้ามายกระดับหกจังหวัดที่มีผู้ป่วยจำนวนมากคือ
กรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการเชียงใหม่และชนบุรี
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ก็คือจังหวัดสีแดงเข้มนั่นเองเนี่ยตามนี้นะคะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องการจัดหาวัคซีนเนี่ยนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าที่ประชุมครมอนุมัติกรอบวงเงินจำนวนกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแล้วนะคะ
ในการที่จะจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
สำหรับบริการประชาชนในประเทศไทยเพิ่มเติมอีก ห้าแสน โดส
ส่วนกระทรวงศึกษาธิการค่ะพิจารณาแล้ว
ดูจากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายวันหลัก สองพัน ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้น

ปกติแล้วเนี่ยเปิดเทอมจะช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคม
ขอเลื่อนไปเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
เพราะสถานการณ์เนี่ยอาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นได้
และอาจจะกระทบต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่วนใหญ่ของสถานศึกษาค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็พูดถึงคำสั่งที่ออกจากบ้านต้องใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
เรื่องนี้ ผู้ว่ากรทมบอกว่าเชื่อว่าแต่ละบ้านมีหน้ากากอนามัยอยู่แล้วล่ะ
คือต้องมีแล้วแหละทุกวันนี้นะทุกบ้านต้องมีหน้ากากอนามัยติดบ้านกันอยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นขอให้ช่วยปฏิบัติตามโดยสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าอย่างถูกต้อง
ถูกวิธีทุกครั้งตลอดเวลาที่ออกนอกบ้าน
วิธีการที่ถูกต้องในที่นี้เผื่อบางคนยังไม่รู้
เพราะบางทีออกไปยังเห็นคนใส่ผิดอยู่นะคะ
หน้ากากอนามัยนี่นะคะต้องปิดขึ้นมาถึงจมูก
คือปิดปิดแบบว่าไม่เห็นรูจมูกแล้วก็ปิดลงมาครอบถึงใต้คางนะ

คือบางคนปิดแค่ปากแต่จมูกยังหายใจโล่งเลยอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ
หรือบางคนใส่แล้วก็ไม่ได้ดึงลงมาปิดถึงคางอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่สวมหน้ากากอนามัยออกมาจากบ้านเนี่ย
ย้ำอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เขต

ซึ่งการปรับอย่างที่เราบอกไปแล้วครั้งแรก หกพัน บาท
ถ้าเจอซ้ำครั้งที่สองเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเจอครั้งที่สาม